โขนกับหนังใหญ่มีความใกล้ชิดกันมาก เพราะเป็นการแสดงจากเรื่องรามเกียรติ์เช่นเดียวกัน
ทั้งบทภาคและบทเจรจาก็ใช้บทเดียวกัน
เพียงแต่หนังใหญ่นั้นเป็นภาพที่ปรากฏบนจอผ้าขาว
แต่โขนนั้นเป็นการแสดงของคนบนเวทีการแสดงซึ่งมีความแตกต่างเป็นคนละมิติ
สมัยโบราณนั้นคนทั่วไปอ่านหนังสือไม่ออกจึงต้องนำเอาเรื่องรามเกียรติ์ไปอ่านให้ประชาชนได้ฟัง
การอ่านก็ต้องอ่านเป็นธรรมนองสนอเพื่อให้เกิดความไพเราะและมีเครื่องให้จังหวะเช่นฆ้องและกลองประกอบ
การแสดงโขนและหนังใหญ่ก็คือการสร้างภาพประกอบในการเล่าเรื่องนั่นเอง